สำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารไทยแท้แบบดั้งเดิมนะครับ
ค่ำคืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปชิมอาหารไทย
ต้นตำรับชาววังได้บรรยากาศไทยร่วมสมัย
เสิร์ฟอาหารไทยหากินยากพิถีพิถันทุกจาน
แถมแต่ละเมนูนะครับก็มีเรื่องราวตั้งแต่สมัยโบราณให้ค้นหา
ตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปลิ้มรสอาหารไทยชาววัง
ครับ แซงว่ากุ้งในกระทงทองเมนูอาหารไทยโบราณ

พัฒนามาจากเมนูไตปลาทรงเครื่อง
เมื่อเมนูนี้ได้เข้ามาอยู่ในวัง
ดัดแปลงใช้กุ้งย่างแทร่งแทนไตปลา
เพื่อให้ทานง่ายขึ้นตามแบบฉบับชาววังค่ะ
ลุกเคล้ากับขิงตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดผสานจนเข้าเครื่อง
เสิร์ฟมาในกระทงทองชิ้นพอดีคำ
หน้าตาสวยแถมมีเรื่องราวและที่มาของความดั้งเดิม
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของร้านอาหารไทยอัธรส
รวบรวมเมนูอาหารไทยขนาดแท้กว่า หนึ่งร้อย เมนู

เป็นสูตรชาววังของอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์
ผู้สอนอาหารชาววังที่วิทยาลัยในวังหญิงค่ะ
พอดีได้มีโอกาสไปเรียนทำอาหารก่อน
ตอนแรกเลยไม่ได้ตั้งใจจะเปิดร้าน

แล้วก็เรียนที่โรงเรียนการเรือนยิ่งเจริญ

พอช่วงที่เรียนเนี่ยก็มีได้มีโอกาสได้ลองหลายเมนู
ที่เราไม่เคยได้ได้รู้จักมาก่อน
ช่วงที่เรียนเนี่ยคุณอาจารย์อาจารย์ศรีสมรเนี่ยกิฟเรียกว่าคุณยายนะคะ
ก็ได้เล่าประวัติความเป็นมาของแต่ละเมนู

แล้วก็รู้สึกว่าอาหารไทยน่าสนใจ
มีมีประวัติมีเรื่องเล่ามีความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ก็เลยเป็นเหตุว่าเออเราน่าอยากเกิดความอยากจะรวบรวม
รวบรวมอาหารประเภทแบบที่หาหาทานยาก
นกน้อยตัวสีขาวเคียงข้างดอกไม้สีม่วง

ในอดีตใช้เป็นเครื่องเสวยสำหรับเจ้านายเท่านั้นนะคะ
ต้องใช้ความประนีตในการจับจีบตัวแป้ง
เลยทำให้หาทานยากค่ะ
ใครอยากสั่งกับข้าวง่ายๆสักจาน
แนะนำผัดพริกขิงปลาช่อน
ปลาช่อนทอดกรอบผัดกับพริกแกงไทยที่ตำเอง
รสค่อนข้างจัด ทานกับข้าวสวยร้อนๆจะพอดีเลยค่ะ

เมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดา

พะโล้ใช้เวลาในการเคี่ยวนานหลายชั่วโมง
จนไข่รัดตัวหอมกลิ่นรากผักชี

แล้วใส่หมูฮ้องหรือหมูสามชั้น
ที่ผ่านการเคี่ยวซีอิ๊วแบบเปื่อย

นั่นก็คือเมนูเมี่ยงคำบัวหลวง
สูตรโบราณแบบชาววังจานนี้เลยค่ะ

หอมแดงน้ำตาลปี๊บแล้วก็กะปิค่ะ
นำไปตำแล้วก็เคี่ยวจนเหนียว

อย่างประนีตต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ

จะออกหวานนิดเค็มหน่อยกำลังดีค่ะ

ยิ่งได้จิบน้ำมะพร้าวอันชันแก้วนี้
ต้องบอกว่าชื่นใจมาก

กล้วยบวชชีกล้วยบวชเถนหอมหวาน
เสิร์ฟมาคู่กันเพื่อให้เห็นความต่าง
ตรงที่กล้วยบวชชีจะใช้น้ำตาลทราย
สีจึงออกมาคล้ายกับแม่ชี
ส่วนกล้วยบดเถนใช้น้ำตาลตะโนด

จึงเป็นที่มาของชื่อเมนูค่ะ

มองไปรอบร้านได้กลิ่นอายความเป็นไทย
ผสานความร่วมสมัยได้อย่างลงตัว
เน้นโทนอบอุ่นประดับประดาด้วยของตกแต่งสไตล์ไทยๆ
ถ้วยเบนจรงโคมไฟสั่งทำพิเศษ
ตะก้าสารฉลอมรวมไปถึงหมอนอิงผ้าขาวม้า
ท่ามกลางความล่มรื่นของแม่กไม้

ช่วยเพิ่มอรรถรสให้กับมื้อนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใครอยากลิ้มรสอาหารไทยชาววัง

ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน